แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะประเด็นการไลฟ์ของณแต

เป็นประเด็นอยู่ค่ะช่วงวันที่สิบสี่พฤษภาคมตอนเย็นเนี่ยนะ

ซึ่งตอนนั้นที่ป้ามาเจอรองเท้าแตะน้องในไลฟ์เนี่ย
คือณแตบอกว่าน้องชมพู่หักกิ่งไม้เล่น
แล้วก็รองเท้าแตะวางอยู่คู่กัน

คนก็เอาเรื่องของรองเท้าที่วางคู่กันของน้องชมพู่เนี่ย

ฟังณแตไลฟ์ในวันที่ สิบสี่ ก่อนฮะ
รองเท้าที่แม่ได้ถ่ายถ่ายไว้ในโทรศัพท์
กับรองเท้าที่ คนที่ผัวเมียที่ไปเจออยู่ที่บนภูเขาตรงกันนะครับ
แล้วก็จะมีมีขวดน้ำมีขวดน้ำมี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับหักกิ่งไม้เล่นทีนี้
รองเท้าที่ที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับสองคู่
สองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมีมีพฤติกรรมก็คือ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
นี่คุณผู้ชมคะ ฟังจากที่ณแตไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ครับ
ทีนี้เราก็เลยต้องไปสอบถามค่ะไปสอบถามทางป้าตุ๋นด้วย
ป้าตุลพรมงอยก็ถามกรณีนี้แหละเพราะว่าป้าเนี่ยเป็นคนที่ไปเจอรองเท้าแตะน้องชมพู่ใช่ไหม
เราก็เลยอยากรู้ไงว่าเอ๊ะสรุปแล้วป้าคือป้าเจอรองเท้ายังไง
ประกอบกับที่ณแตออกมาพูดเนี่ยนะคือป้าตูนเอาจริงงงว่าอ้าว
ทำไมณแตเอาข้อมูลมาจากไหนว่าน้องชมพู่เนี่ยหักกิ่งไม้เล่น
เพราะว่าในเมื่อตัวป้าเนี่ยยืนยันเองว่าไม่เห็นร่องรอยหักกิ่งไม้
ส่วนรองเท้าเดี๋ยวให้ฟังจากปากดีกว่าว่าป้าเนี่ยไปเจอตอนนั้นเนี่ยเจออยู่ในสภาพไหนค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่บอกว่าน้องชมพู่หักกิ่งไม้
เฮ้ยไม่มีหรอกน้องชมพู่น้องชมพู่ได้ไงในเมื่อยังไม่รู้อีกว่าน้องชมพู่ตาย

ก็ถึงว่าแหละป้าถึงได้เถียงเขาจน เป็นวัดเป็นเหวี่ยงไง
แล้วป้าก็จะตายเองก็ดูแหละเสียงไม่ออกเลยเนี่ย

ใช่แล้ววันนั้นแม่ก็จำลองให้หนูดูแล้วว่า

มันไม่ได้อยู่เป็นคู่ ไม่ได้อยู่เป็นคู่ตะแคง
พูดกับนักข่าวก็เหมือนกันที่เขานั่งรอพอป้ามาเขาโจมเลย
คนที่เจอรองเท้าอย่างนั้นมันอยู่แบบไหนลักษณะไหนใกล้ไกล
เขาบอกว่าแม่เขาไม่ขึ้นประเพณีเขาช่างเขา

เออ เออ ไอ้ถามลุงเฮ้ยใส่แม่มัน

ไปนอนโรงพยาบาล เป็นลม

คือวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ป้าตุ๋นขึ้นไปบนภูเนี่ย
จริงป้าตุ๋นก็มีภารกิจในการไปเก็บผักหวาน
ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตามหาน้องชมพู่อะไรแต่อย่างใดมากนักนะฮะ
แต่ถ้าเจอก็ดีป้าตุ๋นเดินขึ้นไปไปเจอรองเท้าน้องชมพู่
ซึ่งตอนนั้นป้าตุ๋มไม่รู้เลยเป็นรองเท้าของใครของเด็กคนไหน
แต่เห็นว่ารองเท้ามันยังดีอยู่เลย
ก็เลยเก็บมาวางทั้งสองข้างเป็นคู่กัน

และเดี๋ยวจะเก็บรองเท้าเอาลงไปเผื่อให้ลูกหลานคนอื่นได้ใส่
พอตอนหลังนะก็มีเจ้าหน้าที่มาอะไรอย่างนี้
ตุงก็เลยอันนี้รองเท้าใครสรุปเป็นรองเท้าน้องชมพู่
ใช่ค่ะทีนี้ภาพที่ออกมาจากสื่อมันก็เลยจะ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าตอนที่รองเท้ามันมาวางอยู่คู่กันบนโขดหินแล้ว
ป้าก็ยืนยันเมื่อสักครู่นี้นะว่าป้าเนี่ยเป็นคนหยิบ
เป็นคนจับรองเท้าสองข้างให้มาวางคู่กันเอง
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
วันที่ไปเจอศพน้องชมพู่เนี่ยนะคะสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
มีช่วงเวลาที่ณแตเขาไลฟ์
คือจริงๆเขาไลฟ์หลายรอบค่ะ แล้วรอบประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยนะณแตเนี่ยไลฟ์ ใช่ครับ
แล้วก็มีการรายงานข่าวคนเข้าไปดูกันเยอะนะ
พบศพน้องแล้วอยู่บนภูเหล็กไฟ
ประเด็นเนี่ยมันมีสิ่งที่ณแตพูดบอกว่า
คนร้ายเนี่ยเอาตัวน้องขึ้นไปได้ยินเสียงฮอก็เลยหลบหนีไป
ทีนี้คนเลยแบบอ้าวเดี๋ยวนะณแต
คือตัวณแตเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปภูเหล็กไฟกับเขาเลย

ทำไมถึงรู้ข้อมูลว่าอ้าวได้ยินเสียงฮอนแล้วคนร้ายหลบหนี
เดี๋ยวไปฟังตรงนี้หน่อยค่ะที่ณแตไลฟ์ค่ะ
เราไปช้า ไปช้าไม่มากนะครับ
พอดีจุดเกิดเหตุอยู่บนเขา

ทราบว่ามีมีฮอทราบว่ามีฮอขึ้นไป
แล้วก็ ผู้ที่ นำพาตัวน้องขึ้นไป

น้องชมพู่แล้วยังมัวแต่ไลฟ์เรียกยอดอยู่ได้

ตัวเองได้ยินแววไกลหรือไงอะไรอย่างนี้

ต้องไปถามป้าตุ๋นนี่แหละว่าเอ๊ะมันคือยังไง
เพราะว่ามีคนพูดเหมือนกันนะว่าไอ้เรื่องฮอเนี่ย
ยายตุลเนี่ยป้าตุลเนี่ยเป็นคนพูดว่ามีฮอแล้วก็เห็นคนร้าย
คนร้ายวิ่งหนี เอาจริง ๆ แล้วยังไงดีอะคะป้าตุลป้าตุล ครับ
ได้พูดไหมหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนไหมคะ
แล้วบอกว่าป้านี่ขึ้นไปบนเขานะ ได้ยินเสียงเครื่องบิน
โจรไม่ได้ยินมันเลยวิ่งกลับลงมา มีนักข่าวอีกคนนึงนี่
ขนาดนี้แหละเปิดให้ป้าฟังนะ พูดไม่ได้ไงอะ
แล้วเขาก็ถามป้าอีกว่าเคยติดต่อกับคนนี้ไหม
เขาว่าป้านี่คุยกับอีตาคนที่ว่านั่นแหละ
ลุงลุงหรืออาวของชมพู่นั่นแหละมี
มีคนเห็นป้า แล้วก็ป้านี่เห็น
ไอ้ ผู้ร้ายหรือว่าใครอะไอ้ไอ้อยู่กับนั่งอยู่กับศพ โอ้ย
แล้วใครป้าบอกว่าใครใครอยู่นั่นแหละ
ถ้าป้าเห็นนะไอ้คนที่เห็นนั่นแหละ
มันเห็นศพ ป้าไม่เห็นเลย
ป้าบอกไอ้คนที่เอาไปพูดพูดกันไปเรื่อยเลยนะฮะ
ตอนป้าขึ้นไปป้าได้ยินเสียงหึงนึกว่าพึ่ง

เรื่องนี้ลุงพลพูดเหมือนกันลุงพลพูดเหมือนกัน
ตอนที่ขึ้นไปค้นหาน้องชมพู่เนี่ย
ไม่มีฮอบินอยู่บนท้องฟ้าในภารกิจค้นหาแต่อย่างใด
แต่ตอนนั้นมีโดรนในการบินค้นหาไม่ใช่เสียงฮอแน่นอน
ก็มีคนถามว่าเอาลุงพลและนาแตออกมาพูดแบบนั้นทำไม

ลุงพลบอกก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้อยากจะสนใจ
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันอีก
นี่ค่ะก็เป็นเรื่องของน้องชมพู่นะคะคุณผู้ชม
วันจากกรณีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราก็ยังคงเกาะติดข่าวนี้อยู่
นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ